ไปดูความคืบหน้ารอคอยกันมานาน
ว่าผลการชนะสูตรคดีของนายธวัชชัยอนุกูลเนี่ยเป็นอย่างไร
วันนี้นะครับน้องชายเข้าไปฟังผลการชนะสูตรแล้วบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีซี่โครงหักสองจุดสำหรับศพของพี่ชาย
ขณะที่ผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับ

ห้องที่มีทีมแพทย์เข้าไปช่วยเหลือนายธวัชชัยนั้น
เป็นคนละห้องกับที่ถูกเผยแพร่

จากกรณีที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ภายในอาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เป็นห้องที่นายธวัชชัยอนุกูล

จังหวัดพังงาผูกคอเสียชีวิต
ผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะบอกว่า

เป็นคนละห้องกับที่ทีมแพทย์กู้ชีพ
ของโรงพยาบาลเข้าไปช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่า

แต่ยังไม่มีการประสานงานให้ทีมแพทย์นั้น
เข้าไปชี้จุดเพิ่มเติมแต่อย่างใด
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วยครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
โดยบอกว่าทีมแพทย์โรงพยาบาล
ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ส่วนจะมีการนำทีมแพทย์ไปชี้ห้องเกิดเหตุอีกหรือไม่

ขอหารือในชุดสืบสวนกันก่อน
จากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อนำมารวบรวมประกอบสำนวน

จะมีการสอบพยานอีกหนึ่งปาก
และช่วงบ่ายครับก็จะร่วมกับกองพิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบห้องควบคุมตัวอีกครั้ง
ในประเด็นเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด

หนึ่งคือเรื่องของห้องตกลงแล้วห้องไหนกันแน่
สองคือภาพจากกล้องวงจรปิด
เรื่องของกล้องเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไป
ส่วนน้องชายของผู้ตายครับนายชัยนรงค์อนุกูล

แล้วก็รับทราบผลการชนะสูตร
ว่ามีความกระจ่างเรื่องที่นายธวัชชัย

แต่ว่าจะเป็นการจงใจทำให้ตายหรือไม่นั้น
ตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ครับน้องชายบอกแบบนี้
ส่วนประเด็นซี่โครงหักนั้นพบว่า
หักทั้งสองข้างทั้งข้างซ้ายและขวา
ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าลักษณะดังกล่าวไม่น่าจะทำให้ตับแตกได้
และการเสียชีวิตน่าจะถูกผู้อื่นกระทำ
นี่คือมุมมองของน้องชายนายธวัชชัยนะครับ
เพราะในวันที่เกิดเหตุไม่ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุด้วย
ขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
และหากมีข้อเท็จจริงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นออกมาชี้แจงด้วยครับ
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าผลการตรวจพิสูจน์ศพนายธวัชชัยเบื้องต้น
พบว่ามีซี่โครงหักตับฉีกมากบริเวณกลีบขวา
กล่องเสียงหักทั้งสองด้านปอดและสมองคั่ง

คดีนี้ครับยังต้องติดตามกันต่อและหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ